ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรื
มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป
ขอบอกฉันด้วยใจจริง
กอดฉันสักที

จบเพลงแล้วค่อยสั่นนะครับ

ด้วยความที่คุณอีทเนี่ยเป็นนักร้องมา

มือไม้หน้าท่าทางอะไรมันออกไปเอง
สังเกตไหมทุกครั้งที่เพลงขึ้น
จะต้องมี การ เป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติ
ภาษากายชัดมาก นี่นะฮะ ถ้าฟังดูในเพลงนี้เนื้อมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเท่าไหร่ ขออย่าให้ผิดเลย
คุณอีทก็ร้องไปตามความรู้สึกผมคิดว่าตามความรู้สึกผมไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด
ดูชัดถ้อยชัดคำแล้วก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าฟังกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ
ร้องเต็มเสียงนี่ขนาดล้างลาไมค์ไปสิบกว่าปีนะคะคุณผู้ชมน้ำเสียงนี่เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ตกเลยค่ะ ครับ
ถ้าถึงจริงนะหนึ่งล้าน
ก็จะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัว

คนที่ลำสวยที่สุดคือมีพิสมัยวิไลศักดิ์เป็นคนลำ

ก็คุณป่าก็บอกเตรียมตัวฮาอย่างนี้คือมันเป็นศิลปะนะคะ
ต้องให้ไอซ์ลำให้ดูก่อนว่าการลำฉุยฉายลำยังไง

มามาวันนี้เลยมาวันนี้มาวันนี้มาวันนี้มาวันนี้

อะทางข้างหน้านี้เลยลูกอะมา

พ่อแก่อยู่ข้างบน

ฉุยชาย

ไม่ตรงกับหลักสูตรที่เรียนมาจริง
ไม่รู้นะครูของไอซ์กับครูของพี่
ไม่รู้ว่าที่เดียวกันเปล่าแต่พี่บอกได้เลยว่าครูของพี่

มีใจให้เป็นกลางด้วยคุณสันติสุข

ไม่ใช่ได้ยังไงของไอซ์ไม่มีฉุยฉายสักนิด

ถ้าไปเช่าเนี่ยสองพันห้ามันจะไม่พอกับค่าตัวที่ได้

ต่อไปนี้รู้แล้วนะคะว่าไอซ์ลำฉุยฉายได้แล้วก็ต้องการชุด
เป๊กเองก็ลำได้ค่ะติดต่องานมาค่ะ
ก็ อยากจะส่งเสริมศิลปะของไทยให้ดำเนินต่อไปกับเยาวชนรุ่นใหม่
ก็ใครมีจิตศรัทธานะครับก็ติดต่อมาทางรายการของเราได้
ขอบคุณน้องไอซ์ก่อนนะครับ ขอบคุณไอซ์ค่ะ

เอาล่ะมาถึงช่วงนี้กันเลยนะครับ
ก็ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณอีทนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณอีทร้อง
คุณอีทร้องผิดครับ
คุณอีทร้องผิดครับ
แสดงว่าเกินหนึ่งคำ

เพราะตัวช่วยที่มีอยู่นั้นร้องผิดได้หนึ่งคำจะถือว่าไม่ร้องผิด
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าร้องตรงไหนผิดไปบ้างนะคะ

ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะให้เกิดนะครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองด้าน
ผิดในเพลงนี้ค่ะเงินที่สะสมมานะคะ
ถูกหักไปครึ่งหนึ่งนะคะจากเดิมมีอยู่สี่หมื่น
พี่อีทก็รับไปวันนี้ค่ะไม่น้อยค่ะ
รับไปสองหมื่นบาท สองหมื่นบาทครับ สองหมื่น

ก็ยังดีนะพีชนะ

พี่อีทอย่าเศร้าไปเลย

อันนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว

นอกจากขายที่ดินใช้หนี้แค่นั้น

ปัญหาแก้มาได้ขนาดนี้นะพี่อีทนะ
เดี๋ยวมันก็เจอนะ

เสียดายแม่ทำผิดลูก ไม่เป็นไร

ผมว่าลูกเข้าใจคุณแม่ดี

แล้วตอนนี้สุขภาพจิตคุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะเต็มร้อยนะ
ก็ต้องฝากน้องไอซ์กับน้องแอน
ต้องดูแลคุณแม่เยอะนะครับ
ก็เชื่อแน่ว่าจบจากเทปนี้ไปเนี่ย
คนก็จะอาจเห็นความสามารถของคุณอีทในระแวก

เดี๋ยวจะให้ไอซ์เขาขึ้นมาร้องเพลงโชว์เสียงหน่อย
เผื่อใครอยากจ้างเขาไปร้องเพลง
ไปรับงานที่ไหนเขาจะได้มีรายได้
ช่วยแม่ได้อีกทางหนึ่งนะไอซ์

เผื่อใครนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะมีงานบุญงานบวชงานอะไรแบบนี้ค่ะ
ให้น้องไอซ์ไปสร้างความสนุกไปร้องเพลงในงาน
แล้วก็ให้น้องสร้างรายได้เพื่อไปจุนเจือครอบครัวนะคะ

แต่ว่าก่อนที่จะจ้างน้องให้ฟังน้ำเสียงกันก่อนว่า
ไอซ์กับคุณแม่เนี่ยเวลาแพ็คคู่แล้วเขาจะเป็นยังไงคะ
เพลงนี้ค่ะเพลงแหล่สี่กษัตริย์เดินดงค่ะ

จากคาราเขาเดินดอง
ย
พระเวสสันดรสุ ริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์

ลยาอุ้มแก้วกันนา กุมารีลาวตา
ตรงไหนกังใดกังนึก แล้ว
ไม่เห็นจะมีใครละนะมาติดตามต้อย
เป็นเวรมาซ้ำเนินเป็นกรรมมากุมาพลอย
ซัดให้เลื่อนลอย
จากพาลา มัดสีเอ๋ย
น้องสาและทุ่งลิกา
ส่งเสียงจ้า
ช่างน่าฟังนี่
ว่าสาลิกาลังนี่
ที่นอกวังนะมันส่งเสียงดัง
วังเวงไพรที่พากร
ก็อ่อนอับนะว่าเย็นเย็นเย็นตะละเล่นเย็นเย็น
ระยาบรงไรไรสีกษัตรา
ก็พาใครเข้าสู่พงไพรพนาดอนเออ แหม สุดยอด

แยกไม่ออกเลยนะครับว่าไหนเสียงคุณอีท

แม่ลูกนี่เสียงเหมือนกันเป๊ะเลยเสียงดี

ท่านใดสนใจนะครับติดต่อ
จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ก็ได้เลยนะครับที่รายการของเรา
อยากจ้างงานเนี่ยโทรมาเลยค่ะคุณผู้ชมยินดีรับค่ะ
ถ้าไอซ์ไม่ว่างนะคะวงเป๊กกี้ศรีธัญญาเล่นดีมากค่ะ

ก็วันนี้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับคุณอีท
ก็ถือว่าได้มาแสดงพลังของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
ต่อสู้เพื่อครอบครัวเพื่อลูกสาวเพื่อลูกของตัวเอง
วันนี้ทุกคนก็ต้องกลับไปต่อสู้กันต่อนะครับ
ชีวิตต้องสู้ค่ะพี่อีทนะคะสู้ไปค่ะอย่าไปท้ออย่าไปถอยค่ะ

คุณผู้ชมก็สามารถมาติดตามรับชมเป็นแรงใจเชียร์นักสู้ชีวิตของเรา
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ

เสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
จบจากรายการของเราแล้วก็ไม่ต้องลุกไปไหนนะครับ

รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตจบแล้ว

คุณเอชายามิชัยรอคุณอยู่กับเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีค่ะ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครั บ สวัสดีค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้อง ได้ ให้ล้าน ไม่เป็นไรนะคุณ อิน โอเคนะ

จะพยายามสู้หาเงินไปใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเรากลับไปสู้กันต่อไป

ก็คือสมองเขาจะช้ากว่าคนทั่วไปครับ

ไปหาหมอเดือนนึงนี่สี่ห้าครั้ง
เขาเป็นโรคทางจิตเวทด้วย
ผมไม่เคยอายครับที่มีพี่สาวแบบนี้ครับ
ผมก็เลยพยายามให้เขาล่าเริงอยู่ตลอดครับ
ชอบเขียนเกมสร้างเกมแล้วก็สร้างแอปตัดสติ๊กเกอร์ไลน์
พี่ผมอะครับไม่ได้เรียนนะครับ แต่ใช้อ่านหนังสือทำตาม
สงสารที่เขาเป็นแบบนี้ครับ
เครื่องที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
แล้วผมก็อยากทำตามฝันให้พี่สาวให้สำเร็จครับ